เรื่องของแชร์แม่มณีหรือว่า ออมเงินบ้านแม่มณีเนี่ยนะ
บ้านออมเงินแม่มณีนะครับมีผู้ตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก
ความเสียหายนับเป็นร้อยล้านบางคนออมไปหลักพัน
บางคนออมไปหลัก ยี่สิบเอ็ด ล้านนะคุณ
เรื่องนี้ต้องติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
กรณีนี้ที่มีผู้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์
ในการที่จะเอาเงินของพวกเขาคืนมาให้ได้
เพราะพวกเขาเอาเงินไปลงทุนกับบ้านออมเงินแม่มณีกันซะเยอะเลย
แล้วก็หลอกว่าโอ้โหดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนเนี่ย
เยอะมากนะครับค่ะทีนี้ก็เลยมีคนหลงเชื่อ
บางคนบอกว่าถึงขั้นต้องขายที่ขายทางไปเอาที่ของพ่อ
เพื่อที่จะเอาเงินมาลงกับบ้านออมทรัพย์แม่มณี
ใช่นะครับบางคนมีหลักพันก็ออมไปหลักพัน

เพราะว่าออมไปพันหนึ่งได้อีกเดือนมา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็ถือว่าได้เยอะ
บางคนก็ลงไปเรื่อยๆกลายเป็นแสนกลายเป็นล้านนะครับอย่างคนเสียหายคนหนึ่งนางสาวน้อยนามสมมุตินะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับแม่มณีประมาณปี หกสิบ
คือตอนนั้นแม่มณียังเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
แต่เธอก็สวยหน่อยเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังหน่อย
ส่วนคุณน้อยผู้เสียหายเองก็เป็นลูกค้าเสื้อผ้าเด็กอ่อน
ระหว่างปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสอง นั้น
ก็สังเกตเห็นว่าแม่มณีร่ำรวยขึ้นจนแปลกใจ
เพราะแม่มณีชอบถ่ายรูปกับรถหรู
นอกจากนั้นก็ยังมีถ่ายรูปกับพวกดาราดัง
คือเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นผู้จัดละครทำหนัง

มีเปิดตัวสินคงสินค้าทีนี้คนก็เลยหลงเชื่อไง
คิดว่าแบบเป็นเน็ตไอดอลรู้จักคนดังในวงการจริง
ทำธุรกิจมณิลาแบรนด์แล้วก็กำลังสร้างภาพยนตร์นะฮะ
ก็มีดาราเยอะรถสองคันของเธอทะเบียนหนึ่งสองสาม
เจ็ดแปด เนี่ยโอ้โหคนก็เห็นเอ๊ะเธอน่าจะรวยน่าจะมั่นใจในบ้านออมเงินแม่มณี
จนถึงต้นปี หกสอง นะครับ ปรากฏว่าคุณน้อยผู้เสียหายก็มาทราบว่า
มณีเปิดให้คนมาฝากออมเงินและให้ดอกเบี้ยสูง
ก็เลยตัดสินใจลองออมเงินสักพันหนึ่งก่อน
ก็ได้กลับมาตามที่แม่มณีอวดอ้าง
พอเดือนสิงหาคมเธอจึงตัดสินใจลงเงินออมเพิ่มอีกเป็น ห้าพัน บาท
ก็ได้กลับคืนมาเดือนกันยายนเธอเพิ่มอีกนะ
เพิ่มจำนวนเงินออมสูงขึ้นเป็นหลักแสนแล้วนะคุณ

ญาติญาติและคนรู้จัก รู้นะว่าคุณน้อยออมเงิน
ก็เลยเอ้าได้ผลตอบแทนดีใช่ไหม
งั้นรวมตัวกันรวมเงินกันกว่าห้าสิบคน
นำเงินกว่าสามล้านสามแสนบาท
ออมเงินที่บ้านออมเงินแม่มณีด้วย
ในรอบล่าสุดเนี่ยนะครับก็ออมเป็นล้านล้านเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าแม่มณีหายจ๋อยไม่ยอมคืนเงินให้

ไอ้ดอกเบี้ยผลตอบแทนไม่อยากได้แล้วนะฮะ ทุกคนก็
เดือดร้อนเดือดร้อนมากเลยบางคนก็แบบจะฆ่าตัวตายเหมือนเราอย่างเงี้ยเราไม่ใช่คนมีเงินก็คือเราเอา
เงินเก็บของเราไปออมเราก็อยากได้ดอกแบบเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนอะออมโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กไง
เราก็จะเห็นตั้งแต่ที่แรกเลยว่าเขาแบบมันวงการแม่ลูกอ่อนอะคือเขาจะจำหน่ายแบบเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็เป็นลูกค้า
มาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ค่ะแล้วเราก็เห็นแบบชีวิตเขาดีขึ้นมาเรื่อยเราก็ถึงแบบเออไว้ใจที่จะไปออมค่ะ อันนี้ในฝั่งผู้เสียหายนะทีนี้ครับตามการตามล่าตัวแม่มณีเนี่ยค่ะ
มณีไปไหน อยู่ที่ไหน
ตัวเธอเองเนี่ยออกมาโพสต์คนก็เลยโอ้โห
กดแชร์กันใหญ่ว่าแม่มณีมาแล้วแต่สิ่งที่เธอโพสต์เนี่ย

เรียกว่าโพสต์รัวห้าทุ่มก็โพสต์ตีหนึ่งก็โพสต์เนี่ยคุณผู้ชม
นี่อาทินะคือเดียไม่ได้ไปไหนเดียยังอยู่
เพิ่งกู้ได้โดนบีบทุกทางถ้ามีคนตามเก็บหลายอย่างทาง
เราก็รอทางทนายทีมใหม่เราดำเนินการเราไม่ได้ทิ้งใคร
แต่เราไม่มีสิทธิ์พูดอันนี้แค่ตัวอย่างมีอีกไหมคุณ
มีอีกค่ะบอกว่าเจอกันนะคะไลฟ์สดที่ตะลึงช็อกทั้งวงการ

เขา เขียนว่าต้องไลฟ์คู่กันนะประเด็นนี้กำลังกลับไปหา ยังไง
ถึงที่พี่เบียร์ผู้จัดการส่วนตัวที่น่ารัก
ไม่คิดว่าพี่จะรักหนูแบบจุดแบบนี้เลยซึ้งใจมาก
คือลักษณะเป็นการประชดคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีการไลฟ์ที่บอกว่าไลฟ์คู่กันน่าจะคู่กันกับผู้จัดการ
เออใช่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะแล้วก็มีอีกเยอะเลย
โดนกระทำทุกอย่างทั้งโดนใส่ข่าวโดนจู่โจมโดนสั่งเก็บโดนตามปิดปากบางคนก็อยากตามจับส่งตำรวจ พร้อมสู้คดีเดียไม่เคย ค่ะ
เลวกับใครทีมทนายเดียทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ถูกหลอกล่อไปจะเอาปืนยิงกลางหัวรอบมาได้
ไล่กูพ่นอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย

ช่วงดึกเมื่อวานถึงช่วงเมื่อเช้าช่วงตีตีตีอะค่ะ
ตอนเช้าดิฉันลองเข้าไปดู
เนี่ยตอนเช้าเนี่ยมันเข้าไม่ได้ปิดไปแล้ว ครับ
แต่ว่าเมื่อตอนประมาณเที่ยงดิฉันก็ลองเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก อีก

ลองดูภาพคุณผู้ชมเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยเขามีการโพสต์
เขามีการโพสต์เขียนว่าอันนี้ฟังข้อความนะคะ
รบกวนไปแจ้งความที ในเมื่อมีคนไปแจ้งความมากมาย ครับ
ตามกฎหมายคนที่แจ้งความจะมีสิทธิ์ในการคืนเงิน
ตอนนี้ทรัพย์สินเดียถูกยึด
เพราะตามกฎหมายคนที่แจ้งความจะมีสิทธิ์มากกว่าคนที่ไม่แจ้ง

ทางเจ้าหน้าที่จะเป็นคนแบ่งทรัพย์สินเดียให้ทุกท่านเอง

ในเมื่อมีคนแจ้งแล้วก็ตามน้ำละกันไม่ต้องถามอะไรมาก
ตอนนี้มีสิ่งเดียวให้รับผิดชอบคือคุณควรไปแจ้งความนะ
เพราะว่าเดียไม่มีอะไรให้คืนแล้วนอกจากคำว่าหนูขอโทษทางตันแล้วจริง
คุณอาริยาเข้าไปส่องเฟสทันแล้วก็
แต่ว่ามันมีความแปลกตรงที่ว่ารูปโปรไฟล์เนี่ย
จริงต้องเป็นรูปของเธอที่ผมสีทองตอนนี้รูปหายไปแล้ว
รูปหายไปไม่พอคือเขาก็มีการโพสต์เป็นการแชร์ค่ะ
แชร์หมายจับของตัวคุณเดียเองนะที่แชร์เนี่ย

ทีนี้เรื่องหมายจับมันมีความคืบหน้าวันนี้ด้วย
ใช่นะครับเรื่องหมายจับเราก็ต้องให้คุณผู้ชมติดตามกันก่อน
เพราะว่าเบื้องต้นนะครับทางศาลได้พิเคราะห์ตามพยานหลักฐาน
แล้วก็เห็นควรออกหมายจับนางสาววันธนีทิพประเวท
หรือว่าแม่มณีอายุยี่สิบแปดปีนี่แหละครับ

ก็คือนายเมธีชินภาอายุยี่สิบปีนะครับ
ในฐานความผิด สาม ข้อหาประกอบด้วยร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม
ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนั่นเองนะครับ

เพราะว่าทางด้านของรองภูมิกับการห้า
บกปอศปราบปรามและป้องกันอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย

ขออำนาจศาลออกหมายจับท้ายที่สุด
สารก็ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วทั้งสองคน
คุณผู้ชมครับมันมีความคืบหน้าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งอย่างที่อาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ได้มาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมฟังว่ารัฐมนตรีท่านพูดว่าไงบ้าง
โดยคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
กระทรวงยุติธรรมคือจริงได้เปิดศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข
ซึ่งศูนย์นี้นะก็รับเรื่องร้องทุกข์จากคนที่ตกเป็นเหยื่อของแชร์ออนไลน์ต่าง
แล้วก็ถูกหลอกลวงทางออนไลน์ต่าง
มีประชาชนตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่เข้ามาร้องเรียน
ประมาณเก้าเรื่องมูลค่าทรัพย์สินเป็นหมื่นล้าน
ซึ่งนอกจากคดีของแม่มณีนะยังมีคดีอื่น
เมื่อดำเนินการแล้วก็จะเมื่อรับดำเนินการแล้วก็ต้องดำเนินการตรวจค้นทรัพย์สิน
ผู้ที่เป็นแม่เขาเรียกแม่ขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ แม่ข่ายรวมถึงเป็นผู้นำแชร์ด้วย

สมมุติมะนาวถือว่าแม่ข่ายใช่ไหมฮะก็ต้องตรวจสอบกันทั้งหมด
หลังตรวจสอบแล้วจะมีการคืนทรัพย์สินให้ผู้เสียหาย
ฟอกเงินให้ถึงที่สุดต้องยึดทรัพย์มาให้ได้นะครับ
แต่ก็ต้องดูจำนวนผู้เสียหายแล้วก็จำนวนมูลค่าความเสียหาย
ที่รัฐมนตรีให้ไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าโอ้โหเป็นทุกข์หนักเหมือนกัน
ปกติเคยเจอแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้ว

บอกว่ามีการพบภาพรถเบนท์สปอร์ตหรูสีเหลือง
ด่านเก็บเงินทางด่วนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เขาบอกใครเจอก่อนยึดก่อนได้เงินก่อน

หนึ่ง สอง สาม สี่ ของแม่มณีเนี่ย
เพราะว่าแม่มณีเคยขึ้นรูปนี้เอาไว้
แล้วภาพที่คนไปถ่ายได้ล่าสุดเมื่อวานช่วงเย็น

แต่ตอนนี้ยังหาตัวแม่มณีไม่เจอ

แล้วก็ตำรวจก็ยังไม่เชื่อว่าแม่มณีหนีออกนอกประเทศ